เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการทวงหนี้กันหน่อยค่ะที่ชนบุรี
มีนายทุนเงินกู้รายย่อยในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
เขาเจอชายชะกันเจ็ดถึงแปดคนอ้างเป็นตำรวจ
แล้วก็อุ้มไปเลย บอกจ่ายมาเลยสองหมื่นสามหมื่นจ่ายมา
ถ้าอยากจะรอด เขาก็ไม่กล้าแจ้งตำรวจ ครับ

กลุ่มชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจแล้วมาจับคนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ใช่ไงแล้วตัวเขาก็เป็นคนปล่อยเงินกู้นอกระบบไง
ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าเอ๊ะนี่ไปทวงหนี้โหด
ลูกน้องไปทวงหนี้โหดที่ไหนตำรวจตามมาจับหรือเปล่า

มกราคมเมื่อวานนี้ค่ะนายจักรพันธ์อายุสามสิบปี
เขาบอกว่าตัวเขากับภรรยามีเงินเก็บอยู่นิดหน่อย
แล้วก็มีชาวบ้านมาขอกู้เงินไปลงทุนค้าขาย
เขาก็ช่วยเหลือแหละก็คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนด
เขาว่าแบบนั้นนะคะอยู่มีชายชะกันเจ็ดแปดคน
ใช้มอเตอร์ไซค์กับกระบะตามประกบเอากระบะ

เพื่อนที่โดยสินะและอย่าตาย

อยากให้สื่อมวลชนอย่างเราช่วยตรวจสอบหน่อยซิว่า
มันใช่ตำรวจจริงไหมไอ้คนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย มีมอไซค์แล้วก็มี
เก็บอะไรหรือเปล่าผมบอกว่าผมไม่ได้เก็บ ผมมาดูอะไรผมบอกอย่างนี้ครับ เขาก็เลยให้เอาเครื่องรถไปที่ปั๊มครับไปคุยว่าเออยังไงในวันนี้
ครับแล้วก็รู้ไหมว่าตำรวจยศอะไรฮะ
ชื่ออะไร เขาบอก เขาบอกว่าเขาเป็นผู้

ผู้กอง นายจักรพันธ์พูดเสียงดังฟังชัดเลยนะ
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะหาเงินซื้อนมให้ลูกกิน

แต่ชายชะกันชุดนี้มาหาว่าผมเรียกผิดกฎหมายคมคู่

ไม่เอาแล้วไม่ขอปล่อยเงินกู้ให้ใครอีกแล้ว
ไปขายน้ำขายกาแฟที่ตลาดเหมือนเดิมดีกว่าพอแล้ว
นะฮะก็ต้องสืบกันต่อว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะฮะ
แต่ต่อให้เป็นตำรวจจริงทำพฤติกรรมแบบนี้ได้เหรอ?
นั่นสิเรื่องของการมาติดตามคดีอย่างนี้นะฮะ